มาดูเรื่องของกาแฟกันบ้าง
อยากจะจิบกาแฟยามเช้าให้มันอร่อยบรรยากาศต้องดี

คุณชนะอยากเล่า

สัมผัสอากาศเย็นสบายครับคุณผู้ชมฮะเขาบอกว่านั่งตากแดดรับไออุ่นริมแม่น้ำปิงที่ร้าน
มินิแคมป์คอฟฟี่ ชื่อดีนะตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ สองเจ็ดทับหนึ่งหมู่ที่สาม
บ้านปากอ่างในตำบลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ไปเจอกับคุณปอนครับชื่อจริงแกชื่อว่าวิพาพรพรมสิรินะครับเจ้าของร้าน
เธอบอกว่าเธอชอบธรรมชาติและชอบการตั้งแคมป์พักผ่อน
แล้วยิ่งตอนนี้มันเป็นกระแสนิยมจริงนะกับการไปตั้งแคมป์ตามจุดต่างที่เป็นธรรมชาติ
แล้วก็นั่งจิบกาแฟ พักสักคืนก่อนกลับเนี่ยหน้าหนาวไงคุณผู้ชม
ตั้งเต็นต์เนี่ย ถือว่าได้อารมณ์ดีแล้วเขาบอกว่าตัวเธอเองเนี่ยมีที่ดินติดริมแม่น้ำปิงอยู่แล้ว
เลยตัดสินใจทำร้านขึ้นมาพร้อมกับตกแต่งด้วยการกางเต็นท์
ใช้เก้าอี้สนามนั่งตามตามมุมต่างเนี่ยเห็นไหม เฮ้ยดีอะ แล้วมองไปไกลๆโอ้โหมันร่มรื่นนะ ดีอะคุณ
แบบมีแม่น้ำด้วยอะแล้วเปิดร้านมาประมาณสักเดือนหนึ่งแล้ว
กระแสตอบรับดีมากเลยนะครับแล้วที่นี่มีอะไรอร่อยนี่
พิซซ่าเฟรนด์ไฟสลัดไก่ทอดสปาเกตตี้มีหมดแล้วแบบไทยมีไหม
ผัดกะเพรานี่ไงสั่งได้เลยครับอย่าลืมนะไข่ดาวนี่ดีจริง เอาสุกหรือไม่สุก
เอาแบบไม่สุก เอาสองฟอง เอากี่ฟอง เอาแบบกรอบข้างนอกนุ่มข้างในไหม
เอาแบบกรอบทั้งทั้งข้างนอกข้างใน เอาพริกน้ำปลาหรือปลาพริก
เอาน้ำปลาพริก เอาสองถ้วย แล้วจะเอากี่ถ้วย เอาพริกกี่เม็ด
โอ้ย ถ้าต้องสั่งละเอียดขนาดนั้นเราก็ไม่กินแล้วเอางี้ แซวเล่นแซวเล่นของเขานะไม่ต้องไปสั่งเยอะอย่างนี้นะบอกแค่กระผัดกะเพราจะเป็นไก่เป็นเนื้อเป็นหมูเขามีหมดครับกินเถอะ ค่ะ
ส่วนเครื่องดื่มล่ะมีอะไรกันบ้างนี่เลยกาแฟอเมริกาโน่นะครับ
นี่ดูข้าวไปก่อนดูข้าวไปก่อนนะ

กินนี่มันเปรี้ยวครบอ้าวมาแล้ว
อันนี้ผมไม่แน่ใจอเมริกาโน่จริงป่ะ
เออเหมือนชานมเย็น แต่อย่างนี้เอาอย่างนี้แต่มันมี
มีให้ดื่มเนี่ยเลือกสรรเยอะแยะมากมายเอา
ริกาโนคาปูชิโน่รวมไปถึงชาเขียว
เมนูที่แบบว่าที่เขาใส่โซดาเขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่ใช่ที่แบบว่าเขาเรียกว่าเป็นเครื่องดื่มที่แบบว่า

บาทนั่นคือราคาเริ่มต้นนะครับ

ร้านเปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงครึ่งเป็นต้นไป
เรียกได้ว่าอาหารและเครื่องดื่มราคาหลักสิบแต่บรรยากาศ

บรรยากาศดี คุณดูดิ ดีจริง ลองไปกันดูนะครับ โอ้โห
ลองดูมีโอกาสเนอะคือเดี๋ยวนี้ร้านอาหารร้านคาเฟ่ต่าง
เขาก็จะสร้างจุดขายด้วยบรรยากาศหรือว่ารสชาติของอาหาร
ที่มันเป็นจุดเด่นแหละก็มีหลากหลายให้ลองเลือกทานกันดู